ดูเหตุคนร้ายฉกสร้อยคอทองคำจากห้างทอง
ทำทีทำท่ามาเป็นลูกค้านะครับ
แล้วก็ขอดูสร้อยคอทองคำหนักสามบา
เอามาดูสามเส้นหน่อยซิเดี๋ยวจะเลือกลายซะหน่อย
ปรากฏว่าพอเจ้าของร้านเผลอ
โอ้โห หยิบไปเลยนะครับหยิบทั้งสามเส้นไปเลย
รวมน้ำหนักในเก้าบาทมูลค่ากว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
ตำรวจภูทรบางพลีจังหวัดสมุทรปราการก็ต้องเข้าตรวจสอบแล้วครับ
ภายในห้างทองเพชรทองใบสาขาบางพลี
หลังเกิดเหตุคนร้ายมาฉกสร้อยคอทองคำสามเส้นน้ำหนักรวมเก้าบาทมูลค่ากว่า สองแสนบาท
เรื่องต้นทราบว่าคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ สามสิบ ปี ผมสั้นสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สวมเสื้อเชิ้ต
ทำทีทำท่ามาขอซื้อสร้อยคอทองคำหนัก สาม บาท พร้อมจะขอเลือกดูลายที่ถูกใจซะหน่อยอ้าว
เอาหยิบมาให้ดูหน่อยซิสามเส้นนะฮะจากนั้นคนร้ายทำทีคุยโทรศัพท์
ก่อนบอกพนักงานว่าเดี๋ยวขอไปกดเงินก่อนโอ้นี่มุกเดิมๆของมิจฉาชีพนะ อาเออ มุกเดิมเลยนะ ไป ขอไปกดเงินก่อน เวลาขอไปกดเงินก่อนเนี่ยไม่ได้เอาแต่ตัวออกไปจากร้านนะ
หยิบทองของร้านเข้าไปด้วย เนี่ยไปทั้งสามเส้นเลยน้ำหนักรวมเนี่ยเก้าบาทนะครับ ไปเลย
จอดติดเครื่องอยู่ด้านหน้าห้างสรรพสินค้าแล้วก็ขับหลบหนีไปอย่างรวดเร็วนะครับ
เรื่องต้นตำรวจจะเร่งสืบสวนหาข่าวแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อดูรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
แล้วก็ต้องตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีพร้อมทั้งเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะครับ